กลับมาเบรกนี้ค่ะไปดูสาวสวยหนึ่งในตัวแม่มาแล้วกันหน่อยนะคะ
สำหรับพี่หนิงปณิตาเจอกี่ครั้งกี่ทีก็สวยตลอดเลยนะคะ
ล่าสุดเนี่ยขออัปเดตถามถึงเพื่อนซีเขาหน่อยนะคะ
สำหรับพี่เป้ยปานวาดนั่นเองเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
ปั๊มนมจนเป็นเลือดใช่ไหมหลายคนตกออกตกใจกันไปแล้วค่ะ
ก็ถามพี่หนิงหน่อยอัปเดตตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
จริงหรือเปล่าเอาไปฟังพี่หนิงเมาส์เพื่อนหน่อยจ้า
ก็ตกใจเป็นใครใครเห็นก็ตกใจเนอะใช่

แต่ว่า อีกวันหนึ่งถ้าไม่ดีขึ้นก็จะไปหาหมอ
แต่พออีกวันหนึ่งก็รู้สึกว่าคงไม่ค่อยดีขึ้นก็ไปหาหมอ
แล้วพอในวันที่ไปหาหมอตอนเย็นก็ถามถ่ายกัน
ก็ตอนเย็นก็เหมือนค่อนข้างจะปกติแล้ว

แต่คุณกะแตบอกว่าคุณเมพิชชนาธิ์บอกว่า
จริงเป้ยไม่ควรจะปั๊มแล้ว
ควรจะไปเอานมของกะแตเพราะกะแตนมเยอะมาก
แบบเยอะมากจริงให้เป้ยพักไปแล้วไปเอานมกะแตมาทาน

ตอนนี้แม่เป้ยก็อาการปกติดีแล้วนะคะ
น้องปารินกับน้องโปรดก็กำลังสนได้ที่กันเลยทีเดียวจ้า